คลิปโด่งดังสักประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
กรณีนักท่องเที่ยวชาวไทยควงแฟนสาวไปเที่ยวที่พารีสฝรั่ง
ปรากฏว่าไปใช้บริการรถแท็กซี่ค่ะ
แล้วมีแท็กซี่เถื่อนคือมารีดไถเงิน
แล้วก็การโชคทรัพย์ด้วยการเก็บค่าโดยสารเกินราคา
ทีนี้เธอเอาคลิปนี้มาโพสต์ในโลกออนไลน์
กระทั่งเจ้าหน้าที่ของฝรั่งเศสเขาเอาเรื่องนี้ไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
ที่สุดเนี่ยล่าสุดสารมีคำสั่งออกมาแล้วนะคะ
เขาเถียงกันบนรถบอกว่าโชเฟอร์ทำไมขับวนไปวนมาอย่างนี้

ค่ะคลิปนี้เดี๋ยวเรามีให้ดูเต็มนะคะ
แต่ว่ามาเอาความคืบหน้าก่อนนะคะ
สำนักข่าวต่างประเทศค่ะได้มีรายงานข่าวบอกว่า
ศาลกรุงพาริสของประเทศฝรั่งเศส
มีคำสั่งตัดสินจำคุกหนุ่มฝรั่งเศสวัย ยี่สิบห้า ปีคนก่อเหตุ

ตัดสินจำคุก แปด เดือนค่ะ ฐานข่มขู่กันโชคทรัพย์
และขับรถแท็กซี่โดยไม่มีใบอนุญาต
หลังจากที่โดนนักท่องเที่ยวชาวไทยสองคนเขาไปแจ้งความ
ว่าโดนแท็กซี่เถื่อนรายนี้เนี่ยรีดไถเงินแล้วก็คิดค่าโดยสารเกินราคาค่ะ อืมนะฮะ
ส่วนสาเหตุที่เกิดขึ้นนะครับก็ต้องย้อนไปเมื่อวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยนายจักริดทันหชาติโยธินเป็นผู้โพสต์คลิปวิดีโอนี้ลงโลกออนไลน์
ในคลิปคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนรถแท็กซี่
ระหว่างนายจักริตแล้วก็แฟนสาวที่นั่งแท็กซี่ไปในกรุงปารีสของฝรั่งเศส
โดยช่วงกลางคลิปจะเห็นว่านายจักริดและแฟนสาวพยายามจะสอบถามกับโชเฟอร์แท็กซี่
เรื่องของเส้นทางจากสนามบินปารีสชาเดอร์โก
ไปใจกลางเมืองปาลีฝรั่งเศส
หลังคนขับแท็กซี่พยายามขับรถวนไปวนมาไม่ตรงกับเส้นทาง
นายจักริตได้เปิดแผนที่ในแอปพลิเคชันนำทางในโทรศัพท์มือถือ
ค่าโดยสารเนี่ยโชเฟอร์ก็โชว์ให้ดูค่าโดยสาร สองร้อย สี่สิบเจ็ดยูโรนะคุณ สี่สิบเจ็ดยูโร
คูณไปเท่าไหร่กลายเป็นเงินไทย เก้าพันสองร้อยหกสิบ บาท

เขาบอกว่าระยะทางจากสนามบินมาโรงแรมเนี่ย
เขาคำนวณมาก่อนหน้านี้เขาเปิดจากรีวิว

แล้วก็คิดเงินออกมาแล้วประมาณ สองพัน กว่าบาท

ค่าโดยสารจริงแล้ว สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ยูโร

แต่ทีนี้สิ่งที่มันเป็นประเด็นขึ้นมานะคะหลังจากที่คุณจักริดเข้าไปสอบถาม
คนขับรถแท็กซี่เถื่อนรายนี้กลับทำให้เขาไม่พอใจนะคะ
ไม่พอใจก็เลยหันมาตะโกนใส่นายจักริดและแฟนสาว

โทรศัพท์มือถือที่เขากำลังถ่ายคลิปเอาไว้จนกระทั่งหล่นพื้น
พร้อมกับตะคอกตะคอกกลับมาว่าต้องจ่ายต้องจ่ายสองร้อยยูโรเท่านั้น
คุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยากให้ไปดูคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ
เบาเงิน๒๐๐ยูโร
โอเค๒๐๐ยูโรแล้วก็ไปจากที่ใน
อะไร
เบาเงิน๒๐๐ยูโร

เบาเงิน
ฝากฝั่งของคุณจักริตเนี่ยพยายามนี่ไงคุณผู้ชม
ช่วงที่มีการปัดโทรศัพท์มือถือนะ
คือหลังจากนั้นเขาพยายามที่จะต่อรองกับคนขับรถแท็กซี่รายนี้

จะเอาสองร้อยยูโรจนกระทั่งคุณจักริด

ก็เลยพยายามที่จะบอกให้โชเฟอร์รายนี้เนี่ย

กลับทำพฤติกรรมคือไปล็อกประตูรถ

คุณผู้ชมและแฟนสาวออกจากรถได้

ขับรถน่ากลัวค่ะเลี้ยวไปเลี้ยวมา

กลัวว่าจะไม่ปลอดภัยสุดท้ายแล้ว

จ่ายเงิน สองร้อย ยูโร

แลกกับการที่จะได้ลงจากรถนะคะ

ถูกแพร่ไปถูกแชร์ไป

กรุงปารีสแล้วก็สื่อในต่างประเทศ

เริ่มให้ความสนใจก็เลยมีการตรวจสอบ
และสุดท้ายก็เลยมาเป็นคำสั่งสาร
ที่เราได้บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่
คุณผู้ชมส่วนคนขับรถคนนี้เนี่ย

จากการตรวจสอบของตำรวจในฝรั่งเศส

นายอิน็อกซีเป็นคนขับรถแท็กซี่เถื่อน
คือไม่มีบริษัทรถแท็กซี่รับรอง

ก็ถือว่าเป็นการเชื่อดไก่ให้ลิงดูนะ

ไม่ใช่ว่าคุณเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว

แล้วจะมาทำกับนักท่องเที่ยวแบบนี้ได้นะ
ซึ่งก็เป็นอุทาหรณ์ให้เราด้วยนะคะ

เราถูกกระทำอะไรแบบนี้

ก็ถูกตัดสินจำคุกไปหนึ่งปีนะครับ

ต้อนรับให้ดีเพราะตอนนี้มีเรื่องที่เขาแชร์กัน

ขายของแบบแยกราคา